มาถึงช่วงนี้ช่วงขอชิม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบรอคอยมากเลย

ชิมได้กิน คือช่วงนี้นะเราจะไปหาสรรหาแบบของดีเออ
ของเด่นของอร่อยของแต่ละจังหวัดมา
ครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูอาหารจานเด็ดนะพี่ลิง ครับ
ตัวขวัญเองเนี่ยเสียสละอีกแล้ว นี่
ไปเดินตลาดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพิศนุโลกมา
ไปดูเลยว่าวิถีชีวิตเขาขายกันยังไง
งั้นเราไปกันเลยครับตลาดพิศนุโลก
เรือนขวัญจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยตลาดที่เขาว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในพิษณุโลกเลยนะคะ

โอ้โฮ
และตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟพิศนุโลกนะคะ
ซึ่งตลาดที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็อยู่ใกล้นี่เองค่ะ
ชื่อว่าตลาดพิศนุโลกร่วมใจเทศบาลหก

ไปลุยเลยค่ะ
ของขายเต็มไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม

เราก็จะได้เห็นบรรยากาศที่คึกคักแบบนี้แหละค่ะ
ขอไปสำรวจตลาดด้านในกันก่อนนะคะ
ร้านแรกที่ขอแวะต้องนี่เลยค่ะ

มะนาวถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญในการปรุงอาหารเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นต้มยำหรือยำ

ยิ่งได้มะนาวสดไปปรุงแบบนี้
อาหารก็จะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
เห็นแล้วก็เปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะเนี่ย
มันมีหลายอย่างอะโอ้ยมะนาวเยอะแยะไปหมด
พันธุ์ที่นิยมคือแป้นลำไพแป้นจริยา
วิธีการเลือกคืออันดับแรกเลยในลักษณะคือเราจับแล้วลูกนิ่ม
นุ่มเปลือกบางๆแล้วเนื้อในผิวมันจะลายแบบนี้ฮะ
เนื้อลายแล้วก็คั่วจะรัดๆอันนี้คือมะนาวแก่จัด
มะนาวเปรี้ยวเหมือนแม่เลยลูกไม่ต้องกลัว
เราไปต่อกันที่ร้านขายกะทิค่ะ

ก็เพราะว่ากะทิเป็นวัตถุดิบสำคัญของการปรุงอาหารคาหวาน
ถือว่าเป็นเสน่ห์ของอาหารไทยเลยล่ะค่ะ
ก็ถ้าไม่มีหัวกะทิก็อาหารอย่างเช่นขนม
ก็ไม่มีรสชาติเลยถ้าขาดความมัน
แกงมันก็แล้วแต่บางอย่าง

ธรรมดาแกงพื้นบ้านนี้ปกติเขาก็ใช้กะทิกัน
อีกอย่างที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ
ผักพื้นบ้านหายากอย่างกระถิ่น
ขอไปดูกันสักหน่อยนะคะว่ามีร้านไหนขายกันบ้าง
ก็ได้ทุกหน้าค่ะ แต่มันจะมากหน้าฝน

กินกับส้มตำหอยนางรม
แล้วก็กินกับขนมจีนแล้วก็เอาไปยำค่ะ
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าตลาดที่พิศนุโลก
มีของสดของใหม่ให้เราได้เลือกซื้อกันนะคะ
แล้ววันนี้ขวัญมีเมนูพิเศษพิเศษจากพืชผักพื้นบ้านด้วย
แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นพี่ลิงรอเฉลยอยู่แล้วค่ะ
นี่ไงบอก แล้ว น่ารักมากเลยเป็นมิตรเป็นกระจิต โอ้ยน่า รักมากเลยอะ

ถูกเพราะลุงเมื่อก่อนลุงผมเนี่ย แข็งแรง แข็งแรงเพราะอะไร ตื่นเช้ามาครับ เด็กกระถิน อ่า เออเออ
ทุกเช้า เด็ด ตำลึงทุกเช้า เด็ด ทุกเช้า วันหนึ่งตาบอด ไปเด็ดหัวงูเข้าไง เออ เออ เออ ทำไม ผมก็ตั้งใจฟังเออแล้วไงตอนนี้อายุจะอยู่สักประมาณร้อยกว่าแล้วเปล่าตายตอนนะ
คุณแม่เพลินพิษเจ้าของร้านบ้านไม้ค่ะ

แล้วลูกชายมีเมียเรียบร้อยแล้ว

โห น้อยไปค่ะ
โอ้โห

เพราะแม่เดินเด็กกระถิ่นกินทุกวัน
แล้วเจองูเห่าไหมฮะ ไม่เจอ
ไม่เจอ เจอกับหัวงู

นะฮะเมนูอร่อยของที่ร้าน

ก็คือยำกระถิน ยำกฐิน

โอ้ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เรียกยำกระถินนะคะ

กุ้ง กุ้งเอาไปลวกนะคะ แล้วก็หมูสับลวก ครับ
น้ำมะนาว น้ำสต๊อก น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำสต๊อก น้ำปลา
กระเทียม หอมเจียว พริกแห้ง ทอด กรอบ ครับ ครับผม พริกแห้งทอด
อันนี้โอ้คุณแม่ดูเด็กมากเลยนะ

อ๋อเหรอครับนึกว่าไปอยู่ทีวีแล้วสาว

วิธีทำก็ใส่น้ำมะนาวลงไป
แล้วก็ใส่น้ำซึ่งเราเคี่ยวเป็นน้ำตาลตะโนดนะฮะ

แล้วก็ใส่หัวกะทิเพื่อจะปรุงเลยค่ะ อ๋อ

ใส่มารวมกันหมดแล้วก็มาคลุกให้เข้ากันค่ะ

ไม่ได้ทำน้ำก่อนแล้วค่อยเอากุ้งมาทีหลังไม่ใช่

เพื่อกุ้งจะได้มีรสชาติไงฮะ

ไอ้กะถิ่นที่เตรียมไว้เนี่ยไม่ต้อง

วันนะคะ

ทุกอย่างลง
ตัวดูดีมากนะครับผม
พี่บอลชิมแล้ว บอล

เดี๋ยวช่วงหน้า

ไอ้กะถิ่นที่เตรียมไว้เนี่ยไม่ต้อง